ต่อกันที่มหากรรมมวยไทยสมัครเล่นและกึ่งอาชีพนานาชาติ
รอบแปดคนสุดท้ายนะคะรุ่นอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีค่ะ
ฝ่ายชายนะคะน้ำหนักห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม
ยอดอินซีสิริรักษ์มวยไทยมุมแดง
เป็นฝ่ายชนะเมดานคาซาเด้นะคะจากอิหร่านไป สามสิบต่อยี่สิบ

พร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ไปพบกับอาซิยัมแคนวาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ

ระหว่างหนึ่งฤทัยอภัยบูลมุมน้ำเงินนะคะ

พลาดท่าแพ้อิเนสพิลูติสบอมบาดิลี่
ฝรั่งเศสไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด คะแนน
ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายค่ะ